สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พฤหัสสบดีที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดสระบุรีมีอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำเสีย
เสียหลักแหกโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าพังยับเยินนะครับ
ก่อนจะตกลงไปที่คูน้ำข้างทางทำให้เด็กรถได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพนแคร์และกู้ภัยตรวจสอบอุบัติเหตุรถสิบล้อบรรทุกน้ำเสีย
เสียหลักแหกโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงหักหนึ่งต้น
ก่อนพุ่งตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
จุดเกิดเหตุเป็นถนนสายบายพาร์ทฝั่งตะวันออกขาเข้ากรุงเทพ
ในพื้นที่ตำบลหนองนาคอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกน้ำจอดอยู่ในสภาพด้านซ้ายพังยับเยิน
และพบคันส่งหลุดตกอยู่บนถนนส่วนผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งคน
ซึ่งเป็นเด็กรถโชคดีได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
สอบสวนนายสุกิจใจดีวัยห้าสิบห้าปีคนขับรถบรรทุกทราบว่า
บรรทุกน้ำเสียมาจากโรงงานแห่งหนึ่งจากจังหวัดสระบุรี

ขับรถโดยประมาททำให้เสียทรัพย์สินทางราชการ

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ตำรวจและกู้ภัยตรวจสอบเหตุชายเสียชีวิต

อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
ที่เกิดเหตุพบชายอายุประมาณห้าสิบปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สีขาวแดง

ตำรวจสพสูงเนินสันนิษฐานว่า
ผู้ตายน่าจะกลับจากงานวันไหลสงกราน

เสียหลักล้มทำให้เสียชีวิต
เมืองต้นส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลสูงเนิน

โดยที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสีเขียวจอดขวางถนน
สภาพด้านหน้าและฝั่งคนขับพังยับเยิน

พบรถกระบะโตโยต้าสีเขียวตกอยู่ข้างทาง

ทำให้มีผู้บาดเจ็บทันทีเจ็ดคน
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
รถกระบะขับมาจากตำบลคลองเต็ง

เพื่อไปติดตั้งสายเน็ตประชารัฐที่จังหวัดพัทธลุง

ทำให้รถกระบะเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง

เกิดอุบัติเหตุรถกระบะโตโยต้าเสียหลัก

ทำให้รถกระบะทั้งสองคันพังยับเยิน

ซึ่งเป็นเนินและฝนเพิ่งหยุดตกทำให้รถเสียหลักหมุนไปชนกับรถอิซูซุที่จอดอยู่ใต้ร่มไม้
ข้างทางได้รับความเสียหายอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล